วันนี้จริงมีหลายประเด็นนะครับที่เราจะได้ไล่เรียงกัน
แต่ว่าเรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้าเนี่ย

จนได้นะ
ยังอยากจะฉีดอยู่ป่ะพี่ถามจริงอะ
ตอนแรกเนี่ยก็แหมห้าสิบห้าสิบนะ
และยิ่งพอมีข่าวนี้ว่ามีคนฉีดแล้วเป็นแบบนี้
ยิ่งแบบแหม่มันเริ่มแบบน้อยลงน้อยลงนะ
คือเรารู้สึกว่าเอารอได้แล้วกัน

คือคุณผู้ชมครับต้องยอมรับว่า
วัคซีนทั้งโลกที่มันป้องกันโรคโควิดสิบเก้า

ครั้งนี้มันเป็นหลักสูตรเร่งรัดจริง
มีผู้เสียชีวิตรายแรกแล้วนะครับ
หลังจากการเข้าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
แต่ว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาว่า

หรือว่าเป็นผลมาจากโรคประจำตัวของเขาครับ
นายแพทย์โสพลเมฆทนนะครับ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข

พบผู้มีผลข้างเคียงรุนแรง
หลังจากฉีดวัคซีนโควิด๑๙

ส่วนอีกรายเนี่ยกำลังนำเข้าพิจารณา
ในคณะกรรมการพิจารณาอาการข้างเคียง

เพราะเสียชีวิตหลังจากได้รับวัคซีนครับ
แต่คาดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับวัคซีน
เนื่องจากผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้ป่วย
โรคเส้นเลือดโป่งพองในท้อง
และอยู่ระหว่างรับการรักษา
ซึ่งโรคนี้มีอาการเส้นเลือดจะแตกได้ตลอดเวลา

ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากรับวัคซีน

แล้วรายละเอียดของผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นใครยังไง

เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายอายุเท่าไหร่
ฉีดวัคซีนของบริษัทอะไร
คุณหมอบอกว่า ให้ไปถามกรมควบคุมโรค

แต่เบื้องต้นนะคาดว่านะครับคุณผู้ชมผู้เสียชีวิตเนี่ยน่าจะอายุไม่ถึงหกสิบปี
ผมไม่ได้กล่าวหาวัคซีนยี่ห้อไหนนะ

คือจริงมันไม่จำกัดอายุแต่ที่เราสั่งมาคือเราจะฉีดให้กับคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไป
อันนี้ผมประเมินจากข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในสื่อนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับนายชาดาไทเศษรองหัวหน้าพักภูมิใจไทยยอมรับว่า
เนี่ยฮะท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์น้องสาวของท่านเนี่ย
หลังจากฉีดแอสต้าเซเนกาพร้อมกับนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีไปเมื่อ สิบหก มีนาคมเนี่ยนะฮะ
ข้างท่านท่านอนุพงศ์นี่ท่านนายกไงนะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ไปนอนพักรักษาตัวอยู่สามวัน อยากรู้ใช่ไหมว่ามีอาการอะไรบ้าง เป็นยังไงฮะ
มีไข้ มีไข้หลังฉีดวัคซีน ซึ่งถ้าบอกว่ามีไข้เนี่ย
เราฉีดวัคซีนตัวอื่นใครเคยมีไข้บ้างผมก็เคย
ปวดไหล่บ้าง ต่ำ อ๋อปวดไหล่เป็น อย่างตอนฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนาะ
มันก็จะมีอาการเหมือนเป็นไข้ตัวลุมกันอยู่สักพักนึงแหละ
แล้วมันก็จะหายไป นะฮะ ครับ แต่ว่าคุณมนัญญาเนี่ย
คุณชาดาพี่ชายบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วปลอดภัยหายดีออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
แพทย์ล่ะแพทย์ระบุ ว่าเป็นผล ข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้ วัคซีนเข็มนี้เป็นเข็ม ปฏิบัติเข็มแรกของ ประเทศไทยนะครับ
ฟังดีนะครับหลังการฉีดวัคซีนขีดเส้นใต้หลังการฉีดวัคซีน
แต่ไม่ได้ยืนยันนะว่าเป็นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
คือพูดรวมตีขลุมไว้ นะฮะแต่ยังไงก็ตามผมก็ยังอยากฉีดอยู่นะ
ผมก็อยากฉีดอยู่ เราก็อยากมีอะไรป้องกันตัวเอง
แต่ว่าข้อมูลแบบนี้ผมว่าบอกกันแบบตรงไปตรงมาดีกว่า
ทุกคนจะได้แบบถ้าเกิดเรามีความเสี่ยงเราจะได้ไม่ต้องไปฉีด
คืออย่างนี้พอคนที่เขาเป็นโรคอะไรนะเส้นเลือดโป่งพองในท้องเนี่ย
อันนี้มันเข้าข่ายกลุ่มคนที่จะได้รับวัคซีนเป็นกลุ่มแรก
ซึ่งอย่างนั้นมันจะฉีดดีไหมคุณต้องให้ข้อมูลที่ชัดเจน
เพื่อประกอบการตัดสินใจของตัวเองแล้วก็แพทย์เจ้าของไข้

ก็ลองดูครับเราก็อยากมีอะไรป้องกันแหละเนอะ ใช่ใช่ใช่นะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องศึกษา